อีกหนึ่งเรื่องยังเป็นเรื่องของคุณเสกนะ
ถึงแม้จะรอดนอนคุกแต่ก็ยังไม่วาย

กลับไปนอนบ้านยังมีการโพสต์ลงในโซเชียล
พิสูจน์ให้นักข่าวไปพิสูจน์ที่บ้านเลย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยบูชาพระนาคปรกมา
แต่ว่าเขาบูชาไปบูชามาพระนาคปรกกลายเป็นเพชร

คราวก่อนเขาบอกว่าใครเปิดประตูเข้าไปเขาจะยิงอะ

อะจากกรณีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
ร็อกเกอร์ชื่อดังในบ้านนะครับ
ปรางนาคปรกเอาไว้บนเตียง

แล้วก็สุนัขพันปั๊กอยู่ข้างนั่งอยู่แบบนี้นะฮะ
โดยวันดังกล่าวเสกโลโซได้บอกกับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสะเวท
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

ตัวคุณเสกทำให้พระองค์นี้เป็นเพชรขึ้นมา

นี่นอกจากจะเป็นร็อกเกอร์แล้วยังมีความสามารถด้านนี้ด้วย อะ
ทีนี้เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบพระพุทธรูปดังกล่าว
พบว่าเป็นเพียงพระพุทธรูปธรรมดาที่เป็นวัตถุมงคลเท่านั้น
ไม่ได้เป็นเพชรตามที่คุณเสกบอกแต่อย่างใด
ก็ไม่ทราบว่าคุณเสกเขาต้องการจะบอกอะไร

หรือว่าอยู่ในอารมณ์แบบไหนก็ไม่ทราบ

ความเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊คเสกโลโซก็โพสต์เรื่องราวดังกล่าว
จะพิสูจน์ไหมล่ะว่าพระสันเพชรของเสกมีเพชรจริง
พร้อมเชิญนักข่าวไปร่วมพิสูจน์ที่บ้าน
และถ้าพิสูจน์ว่าพระนาคปรกมีเพชรจริง
ให้นักข่าวหยุดเขียนข่าวเสียหายของคุณเสกตลอดไป

อ๋อนี่คือเงื่อนไขนี่เอง
ถ้าพิสูจน์แล้วว่าพระนาคปรกเป็นเพชรจริงมีเพชรจริง
นักข่าวต้องหยุดเขียนข่าวเสียหายของเขาตลอดไป
ส่วนเรื่องของเจ้าแฮร็อกเป็นสุนัขพันธ์ปั๊กที่ไปนั่งอยู่ใกล้กับพระพุทธรูปเนี่ย
เพราะว่าพอประตูพังคนก็กรูเข้าไป

เจ้าตัวนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนก็นั่งมาตรงเตียงนี่แหละ

เป็นการโพสต์ชี้แจงในโซเชียลนะครับ